และน้องโบเมลดาเพราะฝ่ายหญิงเนี่ยเขาย้ายและย้ายค่ายย้ายสังกัดไปอยู่วิกพระรามสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
งานนี้นะคะก็เลยไม่วายถูกชาวเน็ตจับตามอง
พร้อมตั้งข้อสงสัยว่าแบบนี้เนี่ย
ฝ่ายชายจะมีย้ายตามฝ่ายหญิงไปหรือเปล่า
โดยหนุ่มมิคเขาก็ออกมาบอกนะว่าไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลย
พร้อมกับบอกว่ายังอยู่ช่องหมอชิดอีกนานนะจ๊ะ
เพราะเพิ่งจะเซ็นสัญญาใหม่ไปเองค่ะ
ตอนนี้ผมแฮปปี้ครับอยู่ที่นี่แบบทางช่องก็ให้โอกาสเราเยอะมาก
โบไปก่อนเดี๋ยวก็มิ๊กก็ต้องตามไปอะไรอย่างคนก็จะเมากันอย่างนี้
ครับตอนนี้อยู่ที่นี่แหละครับผมก็มีเราก็แบบเป็นการให้กำลังใจมากกว่า
ว่าก็ทำงานสู้นะครับอะไรอย่างนี้เราเป็นสายให้กำลังใจมากกว่า

แต่ว่าถึงแม้ว่าเขาจะอยู่กันคนละช่องนะก็มีภาพคู่ออกมาให้แฟนคลับได้ฟินกันตลอดเวลา
อย่างล่าสุดค่ะเพิ่งจะควงกันไปเติมความหวานเที่ยวทะเลมา
ซึ่งหนุ่มมิกเนี่ยบอกว่าช่วงนี้มีเวลาว่างตรงกันก็เลยขอไปชาร์จแบตสักหน่อยก่อนที่จะทำงานกันแบบยาว
ส่วนก่อนหน้านี้ที่ทำเอาแฟนคลับฟินสุดๆกับการหอบช่อดอกไม้นะคะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดฝ่ายหญิงถึงเขาใหญ่
อยากไปอะไรที่ มันสวยพาไปแบบถ่ายรูปด้วยอะไรแบบนี้นะฮะก็เลยเลือกเป็นเขาใหญ่ครับ

นอกจากดอกไม้ยังมีอย่างอื่นให้เขาด้วยไหมคะ ก็มี

แบบไปเซอร์ไพรส์เขาอะไร จริงอันนี้ไม่ใช่เป็นแหวนแทนใจอะไรใช่ไหม?
ก็เป็นของขวัญวันเกิดดีกว่าครับผมใช่น่ารักดีเหมาะเขาดีครับ

อยากรู้จังเลยว่าของขวัญวันเกิดเป็นเครื่องประดับที่ว่าเนี่ย

คือนักข่าวพยายามถามหลายรอบมากแต่ก็ไม่ได้คำตอบ

นี่เคยไปสัมภาษณ์น้องแล้วแบบเป็นคนกันเอง
เป็นสุภาพบุรุษแล้วก็จริงทั้งคู่เนี่ยดังมากทั้งคู่
ทั้งน้องโบเมลาดาทั้งน้องมิคทองระยะก็ดังทั้งคู่
จริงจะปกปิดเป็นความลับก็ได้ในความรักครั้งนี้
แต่ว่าคู่นี้เนี่ยเลือกที่จะเปิดให้แบบว่าแฟนคลับได้รับรู้แล้วก็สบายใจ
ว่าตอนนี้เขาคือคู่จริงไม่ได้เป็นแค่คู่จิ้นถูกไหม
ส่งดอกไม้ให้ชัดเจนกันแล้วแหละ